เมื่อวานนี้มีผู้ซื้อปลาหมึกแล้วเอาไปล้างแล้วเกิดฟองฟอด
บอกว่าไปซื้อมาจากตลาดสดสามกองใหม่ในตัวเมืองภูเก็ต
แต่ปรากฏว่าพอมาล้างฟองฟอดเหลือเกิน

เพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงไปสอบถามจากเจ้าของคลิปแล้วนะฮะ
เจ้าของคลิปก็เล่าให้ฟังจะดูคลิปก่อนใช่ไหมย้อนดูสักนิดนึงครับ
มันฟองฟอดขนาดไหนเอาเดี๋ยวดูค่ะ
เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วนะครับฟองนี้นะฮะ
ร้อยเจ็ดสิบบาทใครกินลงอันนี้ นั่งรุดบดนี้ นะครับ
แล้วเขาก็อธิบายในคลิปอยู่แล้วว่า
ซื้อปลาหมึกมาในราคา๑๗๐บาทพอมาล้างแบบนี้ฟองมันฟอดเหลือเกิน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณตลาดสามกองใหม่
จุดที่ผู้โพสต์ระบุว่าไปซื้อมา
แต่ปรากฏว่าร้านและพิกัดที่ผู้โพสต์บอกว่าซื้อมาจากร้านนี้แหละ
ร้านเขาปิดร้านเขาหยุดนะฮะ
เพราะปกติแล้วจะเปิดเฉพาะวันอังคารกับวันพระสบดีเท่านั้น
ได้สอบถามจากทางร้านอาหารในตัวเมืองภูเก็ตต่าง
บอกทางร้านอาหารเคยซื้อปลาหมึกมา
แล้วเคยเอามาล้างเป็นฟองแบบในคลิปนี้หรือเปล่า นั่นสิ
เจ้าของร้านอาหารต่างบอกว่าตั้งแต่ทำอาหารมา สิบหก ปีไม่เคยเจอเลยนะ

แต่คาดว่าแม่ค้าน่าจะใช้น้ำยาบางชนิด
เพื่อจะทำให้หมึกแข็งตัวสดไม่เละแต่อาจใส่เยอะเกินไป
วิธีแก้ไขก็คือใช้น้ำส้มสายชูกับเกลือมาผสมกับน้ำ
แล้วล้างปลาหมึกที่ถูกแช่น้ำยาออก
แต่หากเจอแบบนี้จริงก็ไม่กล้านำไปประกอบอาหาร

คือสรุปแล้วมันมีการแช่น้ำยาเอางี้ดีกว่า
ครับ ด้านของอาจารย์ธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ซึ่งอยู่กับทะเลมาตลอดชีวิตนะอาจารย์ทร
อาจารย์ทรบอกว่าตามธรรมชาติของปลาหมึก

เมื่อเจอน้ำอาจเกิดแรงตึงผิว
ทำให้เกิดปฏิกิริยาฟองอากาศในน้ำที่ล้าง
แต่ฟองก็จะไม่เยอะมากเหมือนในคลิปนี้

ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ปลาหมึกอาจจะมีการผสมสารบางอย่างลงไป
เพื่อรักษาความสดของสัตว์ทะเล
ส่วนกรณีความเห็นว่ามีการแช่สารฟอร์มาลีนในปลาหมึกหรือไม่นั้น
อาจารย์ทรบอกว่าคาดว่าน่าจะไม่ใช่
เนื่องจากหากแช่ฟอร์มาลีนจะไม่เกิดฟองมากขนาดนี้
เรื่องต้นแนะนำว่าหากผู้บริโภคล้างปลาหมึกหรือสัตว์ทะเล
แล้วเกิดฟองขาวข้นในลักษณะนี้
ไม่ควรนำมาประกอบอาหารรับประทาน
เนื่องจากมีความเสี่ยงที่ไม่รู้เลย
ว่าจะเป็นสารที่อันตรายต่อร่างกายหรือไม่นะครับ